รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่เคลลี่เมื่อวาน

ก็คือเหมือนจะจบนะคะแต่ว่ายังไม่จบค่ะ

คุณเคลลี่ธนพัฒน์แล้วก็น้องนายค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะเมื่อวานนี้พี่เคลลี่ก็ชี้แจง

ที่เลิกกันเนี่ยไม่ได้มีปัญหามือที่สามค่ะ

ปัญหาที่เลิกลากันเนี่ยก็คือเรื่องทัศนคติค่ะ

ปรับจูนแล้วเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ค่ะ

ตอบคำถามนักข่าวเรื่องมือที่สามกันเลยค่ะ
แต่ถ้าถามเรื่องมือที่สามผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่มีแน่นอน
ก็ทั้งสองฝั่งก็ไม่ไม่มีครับตลอดเวลานี้มาที่ผ่านมาผมก็คบกับใครผมก็คบคนเดียวไม่เคยคบซ้อนไม่เคยมีข่าว ไปกุ๊กกิ๊กอะไร
กับใคร อะเชอรี่เรือนขวัญอย่างที่ทราบไปนะคะ พี่เคลลี่เขายืนยันแล้วว่าไม่มีมือที่สามแน่นอน

แถมมีวายคุณผู้ชมตกเย็นตกดึกมากค่ะ

เพราะว่ามีสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน

คือทำงานร่วมกันกับพี่เคลลี่ด้วย
ส่งส่งกันถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะ อ่าซึ่งเรื่องราวเมื่อวานนี้นะคะ
ก็สรุปไปรวมเลยก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วหลายคนก็สงสัยนะคะ
พี่แคทยาอิงลิช ได้ชื่อนี้มาได้ยังไง
คือชื่อนี้นะคะก็เอาพูดง่ายก็มาจากรายการของพี่มดดำนี่แหละ
ปรากฏว่านะคะพี่เคลลี่เนี่ยก็สนิทกับคุณแคทจริง
ก็คือเขาร่วมงานในละครเรื่องเดียวกันค่ะ

ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แคทขอเคลียร์ตรงนี้เลยนะคะ
ว่าจริงแล้วไม่ใช่มือที่สามแน่นอนค่ะ
ยอมรับว่าสนิทกับพี่เคลลี่ค่ะ
เพราะว่าถ่ายละครเรื่องเดียวกัน
ตลอดที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ยรับรู้ปัญหาของฝ่ายชายตลอดเลยนะคะ

ไม่ได้ดามใจนะ ใช่นะคะ ก็เห็นว่าพี่เคลลี่นี่เครียดมากนะคะ เหมือนเพื่อนเพื่อนมาปรึกษาแหละ
ซึ่งตัวพี่แคทเองก็ให้คำปรึกษาในมุมมองของผู้หญิงไปค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการไปช่วยตามสืบพฤติกงพฤติกรรมอะไรหรอก
มีพี่จอยดาวกระจายด้วยเมื่อกี้เห็นเขาเป็นแบบว่าสนิทกันใช่ไหม ใช่นะคะ
ซึ่งก็เรื่องที่บอกว่าพี่เคลลี่ไปรับไปส่งพี่แคทเนี่ยไม่จริงนะคะ
แคทบอกว่าพี่มีคนขับรถให้ยืนยันได้เลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องไปแฮงองแฮงเอาท์เนี่ยก็มีบ้างค่ะ
แล้วก็มีข่าวอีกนะคะที่บอกว่าโหยให้พี่แคทไปตามสืบพฤติกรรมของฝ่ายอดีตภรรยา
น้องนายเนี่ยไม่จริงนะคะเพราะว่าพี่แคทไม่ได้เล่นละครเรื่องเดียวกันกับน้องนายนะคะ
ไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกสองวันพี่แคทบอกว่าพี่ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องเคลียร์อยู่

บอกว่าเดี๋ยวจะนัดให้สัมภาษณ์เปิดใจทีเดียวเลยนะคะ
สรุปก็เลยก็คือว่าพี่แคทไม่ใช่มือที่สาม
เออนะก็อีรุงตุงนังไปหมดนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายแล้วกันนะ